มาที่เรื่องของพฤติกรรมของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตทั่วโลก

มีการรวบรวมสถิติรวมทั้งไปสำรวจพฤติกรรม
ของคนใช้อินเทอร์เน็ตรวมทั้งโลกโซเชียล
ประเทศทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทย
พบว่าสัดส่วนครับคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตค่อนข้างมากทีเดียวครับ
มีประชากรประมาณ สามสิบแปด ล้านคนในประเทศไทยครับ
ใช้งานอินเทอร์เน็ตคิดเป็นร้อยละห้าสิบ
จากจำนวนประชากรทั้งหมดกว่า หกสิบแปด ล้านคน
เช่นเดียวกันกับประชากรผู้ใช้งานโลกโซเชียลมีเดียที่มี สามสิบแปด ล้านคน
ในจำนวนนี้ผู้ใช้งานโลกโซเชียลมีเดียผ่านทางโทรศัพท์มือถือ
สมาร์ทโฟนประมาณสามสิบสี่ล้านคน
คิดเป็นร้อยละห้าสิบของประชากรทั้งหมดนะครับ

หนึ่งในกิจกรรมที่เกิดขึ้นมากบนโลกโซเชียลก็คือว่าการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นั่นเองครับ
สถิติการซื้อสินค้าออนไลน์ช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมาพบว่า
จากผู้ใช้โซเชียลมีเดียทั้งหมดเลยครับ
คนส่วนใหญ่ไปซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านทาง
แล็ปท็อปนะฮะหรือว่าคอมพิวเตอร์คิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้า แล้วก็มีการสั่งซื้อผ่านทางสมาร์ทโฟนจำนวนร้อยละ
มาดูที่เรื่องของอัตราการเติบโตของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยกันบ้างเติบโตร้อย
ส่วนจำนวนผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียเติบโตร้อยละสิบเก้า
และผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียบนสมาร์ทโฟนปัจจุบันเติบโตถึงร้อยละ ยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะครับ
มาดูรูปแบบการใช้งานโซเชียลมีเดียของคนไทยกันบ้างแน่นอน
อันดับหนึ่งยังคงเป็นเฟซบุ๊กนั่นเองครับ

รองลงมาก็เป็นไลน์ครับใช้งานสื่อสารกันแล้วก็ เฟซบุ๊ก แมสเซนเจอร์
โดยรวมแล้วถือว่าไทยนั้นถือว่ามีสัดส่วนผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ร้อยละห้าสิบหกจากจำนวนประชากรทั้งหมด
ถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกซึ่งอยู่ที่ร้อยละสี่สิบแปด
และไทยยังคงเป็นประเทศที่คนใช้เวลากับอินเทอร์เน็ตมากอันดับที่ สี่ ของโลกทีเดียวนะครับ
รองจากบราซิลฟิลิปปินส์แล้วก็แอฟริกาใต้ครับ